ก็วิจารณ์กันแบบ ก็สมควรจะวิจารณ์อะ
วันพระเขาห้ามขายขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว

ถ้าสมมุติอะไรที่มันผสมแอลกอฮอล์ล่ะ
บางทีก็อาจจะมีอยู่ในช็อกโกแลตบ้าง
มีส่วนผสมเครื่องปรุงบางอย่างที่อาจจะมีอยู่บ้าง

หลังจากที่มีการงดขายเครื่องปรุง

ครับผมอุ้ยนี่น้ำมันก็ขายไม่ได้เลยฮะเนี่ย

ความไร้สาระของกฎหมายควบคุมแอลกอฮอล์

จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอลอยู่ในนั้น

ในวันที่งดขายเหล้าเบียร์ไม่ได้นะครับ

เพราะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์

เขาก็เลยบอกว่างงว่าใครจะซื้อมิลินไปกินให้เมาวะ

Apple cider vinegar ก็มีแอลกอฮอล์ด้วย

ใส่ในเวลาทำแบบทำ ทำแกงทำอะไรที่เป็นของญี่ปุ่น

ซึ่งใครซื้อมิลินไปกินเนี่ยให้เมา
คนเขาก็เลยถามว่าไอ้สาเกญี่ปุ่นเนี่ยที่ใช้ดื่มเนี่ย
ก็มีการเติมน้ำตาลในกระบวนการหมักใช่ไหมฮะ

โดยสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายชนิดจริง
ปรากฏเฟซบุ๊คประชาชนเบียร์

ในวงกว้างว่ายังมีเจ้าของร้านญี่ปุ่นบางร้านเนี่ย

เมื่อมิลินที่ร้านหมดพอดีเลย
แต่ไม่สามารถออกไปซื้อทำอาหารได้

มิรินน่ะเสียเสียภาษีในหมวดของแอลกอฮอล์นะ
คือเรื่องแล้วเขาเสียภาษีในหมวดของแอลกอฮอล์
จึงถูกจัดอยู่ในหมวดนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้
ในทุกประเทศด้วยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย

มีการกำหนดช่วงเวลาซื้อแอลกอฮอล์ ครับ

ก็คือมันมีเวลาห้ามขายแอลกอฮอล
แสดงว่าวันนี้ก็ขายไม่ได้ช่วงที่จะ
มีติดป้ายชัดเจนวันที่ยี่สิบสี่
ที่ผ่านมา นะฮะแล้วตัวเองเปิดร้านอาหารด้วยไง

ส่วนใหญ่เขาถ้าเป็นเหล้าก็สาเกอะไรไปเลย
แต่ดันจดเสียภาษีอยู่ในหมวดนั้นไง
ถูกนะครับผมชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามิริน

แต่อันนี้ก็ไปว่าใครไม่ได้เพราะเขาเสียภาษีมาอย่างนั้น